ขยับไปดูที่จังหวัดชลบุรีกันบ้างนะคะคุณผู้ชม
มันมีคนงานชาวกัมพูชา มีการนั่งกินเหล้ากินเบียร์กับเพื่อนๆอยู่สังสรรค์กันอยู่โดยการซื้อส้มตำตำซั่ว
หอยเชอรี่ค่ะคุณผู้ชมมาเป็นกับแก้มของเบียร์
แต่ปรากฏว่าช่วงของการกินไปมันเกิดเหตุไม่คาดฝันหอยติดคอจนกระทั่งเสียชีวิต
แต่คุณผู้ชมรู้ไหมคะไอ้ตัวหอยเชอรี่ ที่เขากินลงไปจากส้มตำหอยมันติดคอ
คือไอ้ส้มตำที่เขาใส่หอยมันเป็นตำมั่ว พอตำมั่วมันจะใส่ทุกอย่างใส่หอยใส่หน่อไม้ใส่อะไรหลายอย่างเลย
สุดท้ายปรากฏว่านี่แหละค่ะแบบโอ้โหติดคอแบบนี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงตีสามของวันนี้ที่ผ่านมานะคะ
อย่างสุดความสามารถแล้วแต่ไม่สามารถช่วยชีวิตเอาไว้ได้ทันนะคะ

ทีนี้จากการสอบถามเพื่อนชาวกัมพูชาด้วยกัน
คือนายนาเรียบวัยสามสิบเจ็ดปีคนนี้ค่ะ
นี่คือจุดที่เขานั่งกินส้มตำกับเบียร์กันนะคะคุณผู้ชม

เขากับเพื่อนแล้วก็ผู้ตายรวมเบ็ดเสร็จกันแล้วห้าคน
มานั่งกินไอ้ตำซั่วใส่หอยเชอรี่แล้วก็มีไก่ทอดมาเป็นกับแก้มเบียงไง
สุดท้ายกินไปสักพักหนึ่งช่วงจังหวะที่คนตายมีการหยิบไก่ทอดกิน
จู่เขาไอออกมา สองครั้งอะค่ะ

คนตายอยู่ก็ฟุบลงไปนอนกับพื้น
ตอนแรกเขาคิดว่าคนตายอาจจะเมาหรือเปล่า

เลยตัดสินใจโทรเรียกกู้ภัย

ก่อนมีการหามตัวส่งโรงพยาบาล

แพทย์ที่โรงพยาบาลระบุว่า

ที่อยู่ในส้มตำติดอยู่ในหลอดลม
ทำให้คนตายเขาเนี่ยขาดอากาศหายใจ
จนกระทั่งเสียชีวิตกระทันหันแบบนี้
ระมัดระวังกันหน่อยนะคะถ้าใครกินหอย